ว่าตอนนี้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย
ยังถือว่าเป็นปีทองแล้วก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจนะครับ
ก็ทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนั้นมีความคึกคักตามไปด้วย
มาดูว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรมีความน่าสนใจแล้วก็มีความน่าลงทุนมากน้อยแค่ไหนครับ
วันนี้เราจะคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย
คุณชัยพรสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ตอนนี้ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะโรงแรมจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่าธุรกิจท่องเที่ยวของเรานี่ถือว่าเป็นจุดแข็งของประเทศ
แล้วก็เมื่อเทียบกับการท่องเที่ยวในอาเซียนด้วยกัน
ดูเหมือนเราจะมีอะไรที่เป็นข้อได้เปรียบนะครับ
เหนือประเทศคู่แข่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับ
เพราะว่าต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ย
เวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเรามีองค์ประกอบของสถานที่
แล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยหลายอย่างซึ่งทำให้มีความหลากหลายนะครับ
ต้องบอกว่าอีกส่วนหนึ่งที่เราดูเหมือนจะเป็นจุดขายสำหรับประเทศไทย
ก็คงเป็นเรื่องของอาหารการกินแล้วก็ประเพณีต่างนะครับ
ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้ว
รู้สึกว่าอยากจะกลับเข้ามาเที่ยวประเทศไทยในปีถัดไปนะครับ
การท่องเที่ยวของประเทศไทยตอนนี้เนี่ยก็โตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของธุรกิจที่เกี่ยวข้องโดยตรง
ก็คือในส่วนของธุรกิจโรงแรม
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้โครงสร้างของธุรกิจโรงแรมในประเทศไทย
จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ
สมัยก่อนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราอาจจะมีในส่วนของนักท่องเที่ยวจากทางฝั่งยุโรป
ค่อนข้างจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่สเปนเงินใช้เงินเยอะมาก
แต่ว่าหลังจากที่เศรษฐกิจของฝั่งยุโรปเนี่ยตกต่ำแล้วมีปัญหาเนี่ยนะครับ
เราก็พึ่งพาในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวจากฝั่งของเอเชียมากขึ้น
แน่นอนครับจีนเนี่ยและก็อินเดียยังเป็น สองประเทศนะครับที่มีนักท่องเที่ยวเติบโตได้ค่อนข้างดี
อาเซียนเราเองก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เราเดินทางระหว่างประเทศด้วยกันเนี่ยเติบโตค่อนข้างดี
เรามาดูในแง่ของกำไรรายได้ของโรงแรมนะครับ
ในบ้านเราเนี่ยตลาดหลักทรัพย์เนี่ยอาจจะมีโรงแรมที่เข้ามาจดทะเบียนเนี่ยไม่มากแห่งนะครับ
แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยโรงแรมที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ย
ก็มีรายได้และก็กำไรเนี่ยเติบโตเฉลี่ยนะครับในระดับประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาหลายปี
นะครับในปีนี้เองเนี่ยนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ย
เรายังคาดว่าในแง่ของตัวรายได้และกำไร ของโรงแรมที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ย
น่าจะมีอัตราการขยายตัวนะครับในระดับประมาณ สิบ
เช่นบางโรงแรมอาจจะไปซื้อสินทรัพย์นะครับในต่างประเทศ
บางโรงแรมอาจจะขยายนะครับการบริหารโรงแรมไปสู่ต่างประเทศอะไรทำนองนี้
ก็ยังทำให้กำไรและรายได้ของโรงแรมที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยเนี่ย
ในปีนี้น่าจะยังขยายตัวค่อนข้างดีครับ
ฟังแบบนี้แล้วน่าสนใจมากถ้าเกิดว่านักลงทุนจะลงทุนในกลุ่มนี้แนะนำอย่างไรครับ
ระยะสั้นและระยะยาวครับ
ก็ต้องบอกว่าถ้าดูกันในเชิงของ มูลค่าที่นักวิเคราะห์ของ หลักทรัพย์บัวหลวง
เรามองกันไว้เนี่ยนะครับโรงแรมหลายตัวเนี่ยกำไรดีนะครับดีต่อเนื่อง
แต่ประเด็นก็คือว่าราคาหุ้นของกลุ่มโรงแรมเหล่านี้ก็สะท้อนขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้ามองกันในระยะ หก เดือนถึง สิบสอง เดือนเนี่ยสามารถลงทุนได้
แต่ถ้ามองกันในรอบของการลงทุนในรอบสัปดาห์นี้นะครับ
ในช่วงของไตรมาสสองและไตรมาสสาม ซึ่งในอดีตที่ผ่านมานะครับหลายๆปีเนี่ย
การปรับตัวขึ้นของราคาหุ้นนะครับของกลุ่มโรงแรมในช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ยจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับครับครับ
จะเป็นรอบของการปรับตัวของราคาหุ้นที่ค่อนข้างโดดเด่นครับ ครับ
สุดท้ายสั้นเลยครับตอนนี้มีกองทุนไหนที่ไปลงทุนในกลุ่มนี้น่าสนใจแนะนำคุณผู้ชมบ้างครับคุณชัยพร
กองทุนที่ เปิดลงทุนในจำนวนหุ้นทั่วไปเนี่ยผมเข้าใจว่าส่วนใหญ่กองทุนเนี่ยจะลงทุนกันหนักอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่ากองทุนที่ลงในลักษณะที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เราเรียกว่ากองทุนอสังหาหรือเป็นกองหลีดเนี่ยนะครับ

ตอนนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวสมุยนะครับที่เชื่อมโยงกับในจำนวนของ นักท่องเที่ยวที่ไปที่สมุยโดยตรง

ตรงนั้นก็จะเป็นกองทุนที่ค่อนข้างจะลิงก์โดยตรงนะครับ

ยิวหรืออัตราผลตอบแทนดีเวเดนตอนนี้เนี่ยอาจจะต่ำต่ำไปนิดนึงนะครับ
เพราะว่าในส่วนของกองทุนนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากในช่วงของ สิบสอง เดือนนะครับ

ราคาของกองทุนเนี่ยปรับตัวขึ้นมาระดับประมาณ
เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมองลงทุนในกองสมุยเนี่ยอาจจะต้องรอสักนิดหนึ่งครับ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณชัยพรมากนะครับ

คุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการนะครับสายงานค้าทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนี่เป็นคำแนะนำในของกลุ่มธุรกิจการท่องเที่ยวใครสนใจลงทุนก็ลองศึกษาดูได้ครับ